สวัสดี ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีค่ะ ใหม่ โอ้โหวันนี้มีเรื่องหลายเรื่องเนาะ ให้เยอะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องอะไรนะโตโน่ โตโน่วันนี้โอ้โหก็แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวกันเกิดขึ้น
แองจี้เธอมาแล้วเนาะ เมื่อวานเธอหายไปไหนมา
มาอยู่สามแซ่บกับพ่อหนุ่มไหมคะ อืม
หนูเขาชอบดูแม่นะเขาพักไม่ได้เลยเขาชอบดูแม่
พักก็ดูใช่ไหมเพราะเมื่อวานเขาถามปุ๊บเขาตอบมาหาเลยทันที
ชอบดูคุณแม่จัดรายการพี่หนุ่มเขาบอก จับผิดเรือเลยลูก
เขาบอกเขาชอบดูลีลาคุณแม่ ชอบดูลีลาชอบดูลีลา
ว่าน่าจะจับผิดลูก เอาอย่างนี้ อืม
วันนี้ข่าวตอนรายการของภาคภูมิ
ก็เริ่มปวดปวดแล้ว ตอนนี้เริ่มปวดคอแล้วบอกเริ่ม ปวดสิแม่
เพราะหมัดที่สองโอ้โหเต็มเลยนะ เต็ม
ตอนแรกเหมือนว่าเหมือนท่านี้กันได้อยู่ รอบแรก
เรามีคลิปไหมคะ คลิปสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ ดูคลิปก่อน
วันนี้อย่างที่เรารู้ในขณะที่กำลังสัมภาษณ์สื่อมวลชนอยู่
ก็คือไปร้องเรื่องเดี่ยวพี่โน๊ตเดี่ยวสิบสามพี่โน๊ต

ขณะที่นี่เข้าไปเลย
นี่นี่จังหวะนี่ เนี่ยจังหวะนั้นน่ะเข้าเต็มเต็มเลย นี่ นึกว่าเวทีมวยอะ
เพราะได้หลายมุมเพราะเนื่องจากอะไรฮะหลายมุมเนี่ยคือ
นักข่าวตั้งกล้องอยู่แล้ว นี่ ใช่ โอ้มีทั้งโค้ชอัพ
มีทั้งแบบช็อตไกล นักข่าวตั้งกล้องทุกมุมอยู่แล้ว
กำลังสัมภาษณ์พูดพูดอยู่เลยล่ะ ก็คือไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ
วันนี้คนพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่เช้าจริงๆตั้งแต่ตอนเช้าที่มีเหตุการณ์เลย
อืมใช่ แต่ทางเขาเองเขาก็เตรียมกล้องเตรียมกล้องมาเหมือนกัน
อืม ทางลุงศักดิ์ ใช่ไหมฮะ คุณลุงศักดิ์เขาก็เตรียมกล้องเตรียมกล้องมา
มีคนมาด้วยเหมือนกันเขาบอกเขาตั้งใจมาอยู่แล้วนะ
เราขออนุญาตเล่าข่าวแล้วกันนะฮะเราเชื่อว่าวันนี้เปิดปากกับภาคภูมิ
ถึงที่สุดเหมือนกันจากกรณีที่คุณศรีสุวรรณจัญญาเนี่ย
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ย
เดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนเอาผิดโน้ตอุดม
ในการแสดงเดี่ยวสิบสามฮะที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
ทั้งชกทั้งเตะกลางวงสัมภาษณ์สื่อมวลชนเลยฮะ
ล่าสุดเนี่ย คุณศรีสุวรรณเนี่ยได้เดินทางเข้าแจ้งความกับนายวีรวิทย์แล้ว
คุณวีรวิทย์เนี่ยอายุหกสิบสองปีนะครับ

มันไม่มีสีเสื้อแล้วเขาเคยขอ
เขาเคยเป็นคนกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยกัน
นะครับในข้อหาทำร้ายร่างกาย

วัดสอบสวนสนผลโยธินเรียบร้อยแล้ว

บาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าโดยเฉพาะที่บริเวณคาง

นี่ฟังสักนิดฟังสักนิด ก็เจ็บปวดพอสมควร
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญที่

คนอย่างศรีสุวรรณไม่มีคำว่าท้อเรื่องประเภทนี้
เราก็คงทำหน้าที่ของเราต่อไป
ผมไม่สนใจเขาไม่อยู่ในสายตาผม

ส่วนเขาเอามาทำร้ายผมเพื่อหวังเจตนาอย่างไร

ก็เป็นหน้าที่ทางกฎหมายที่เขาจะต้อง

แกบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้แกจะเดินทางมามอบตัว

ว่าเขาตั้งใจจะมาทำร้ายเจ็บไหม

และที่สำคัญยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับคู่กรณีเลย

จากพฤติการเนี่ยเห็นชัดว่า
เขาตั้งใจจะมาทำร้ายตนเองเลยล่ะ
เพราะมีการเตรียมตัววางแผนมาเป็นอย่างดี

หลังเกิดเหตุก็มีคนส่งลิงก์มาให้ดู

โอเคครับ สัญญานะครับ เห็นไหมครับ สัญญา
ผมบอกแล้วนะผมทำตามสัญญานะครับกับพี่น้องประชาชนทุกถ้อยคำ
เพราะสังคมไทยตอนนี้เราหาความยุติธรรมไม่ได้นะครับ ในเมื่อมันคำก็กฎหมาย
สองคำก็กฎหมายนะครับหนำซ้ำมันกลั่นแกล้งพวกเราตลอดนะครับ
ตลอดนะครับ ตลอดในลักษณะนั้นมันก็ต้องใช้วิชาสถุนนะฮะ
มันต้องใช้ วิชาสถุนนะครับ ถ้าไม่เล่นสถุนกับมันไม่ได้หรอกครับ
หน้ามันซีดเซียวเลยนะครับหลายหมัดนะครับผมฝาก นั่น หลายหมัดนะฮะอืม
ปรากฏว่าก็ประกาศรับเงินสนับสนุนซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนส่วนเรื่องคดีก็ได้มีการไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
นะฮะ แล้วก็หลังจากนี้ก็คงไปสอนอเพื่อขอใบส่งตัวไปตรวจร่างกายคุณศรีสุวรรณ
ก่อนอย่างแรกเลยนะแล้วก็นำมาประกอบเป็นพยานหลักฐานยืนยันว่าตั้งแต่เดินสายเป็นนักร้องมาเนี่ย
ไม่เคยโดนอย่างนี้ ไม่เคยเจอแบบนี้ถือเป็นบทเรียนก็เดินหน้าทำที่ต่อไป ครั้งแรก
ปรากฏว่าวันนี้คนก็เลยไปถามคุณวีรวิทย์คือใคร คุณวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล
ขออนุญาตเรียกว่าลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์เนี่ยอายุหกสิบสองปี เห็นไหมฮะ ค่ะ อะ
เมื่อกี้จากการไลฟ์จะเห็นมีได้มีอะไรอย่างนี้ นะ เป็นดีไซเนอร์เป็น ดีไซเนอร์
แล้วก็อดีตผู้ชุมนุมเสื้อแดงแล้วก็ผู้ชุมนุมคณะราษฎรฮะโดยนายวิรวิทย์เนี่ยได้กล่าวหลังจากชกหน้าคุณศรีสุวรรณ
หากจะดำเนินคดีกับตนตนก็พร้อมเพราะมีหมายจับมาแล้วหลายหมาย
แล้วก็เคยตบในเสกสกลอัตถาวงหรือแรมโบ้ศรีอีสานมาแล้ว

ซึ่งหมายจับที่นายวิรวิทย์โดนนั้นส่วนใหญ่เป็นคดีเกี่ยวกับการชุมนุม

ส่วนเหตุการณ์ที่ไปตบหัวแรมโบอีสานนั้นน่ะ
ย้อนกลับไปสิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อย
ขนาดนั้นเนี่ยนายวีรวิทย์เนี่ยได้ไปร่วมชุมนุมที่ธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ร่วมกับกลุ่มแรงงานที่เดือดร้อนมาจากโรงงานผลิตชุดชั้นใน

ก็คือจะมีการปิดตัวโรงงานเราก็จะเห็นข่าวกันเยอะพอสมควรเนี่ยนะ
ระหว่างนั้นนายวีรวิทย์เนี่ยก็รออยู่ด้านล่างอาคาร
ได้บอกกับผู้ชุมนุมว่ารอดูถ้าเจอแรมโบจะตบให้ดู
เพราะว่าทำให้คนอีสานเนี่ยต้องเสื่อมเสียจากพฤติกรรม
เปลี่ยนเป็นคนเสื้อแดงกลับใจ
ตอนนั้นนะฮะปรากฏว่าวันนี้เอาจริงจริงนะ
โอ้โหคอมเมนต์ ดาราออกมาคอมเมนต์กันเยอะ
เยอะมากจริงพี่ศรีเขาออกมาพูดนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติที่คนจะสะใจเขาว่าอย่างนั้นเลยนะคะ
คือหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้พี่ศรีก็ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วย
เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่คนจะสะใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขา
แต่เป็นผลที่สะท้อนให้เห็นความย้อนแย้งว่าประชาธิปไตยของคนเหล่านี้
คือมาทำร้ายคนอื่นที่ตัวเองไม่ชอบ

แม้กระทั่งทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
ก็มีการออกมาพูดด้วยมีการเขียนข้อความอะนะคะ
หน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ซึ่งปกติคนไทยเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับการทำร้ายร่างกายกันเท่าไหร่
แต่เคสนี้ยกเว้นด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบ
ผมในฐานะทนายเลยอยากจะออกมาแนะนำข้อกฎหมาย
ในกรณีที่ลุงศักดิ์เนี่ยมาใส่ไม่นับหมัดกับพี่ศรีสุวรรณ
ว่ามันผิดกฎหมายข้ออะไรบ้าง
เท่าที่เห็นเนี่ยนะคะก็คือเนื่องจากว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย
อันนี้จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

เจ้าพนักงานสามารถเปรียบเทียบปรับได้

ไม่พอใจอะไรกันพูดจากันดีนะครับ

คู่กรณีพลาดเจ็บหนักขึ้นมาเนี่ย
อาจจะเสียเงินเสียทองโดยไม่จำเป็น
แล้วก็ติดคุกได้ด้วยนะครับ

แล้วเดินไปไหนก็ระวังพฤติกรรมเรียนแบบด้วย

แต่แค่แบบไม่ได้เป็นแบบว่าหลังหลังอ่าดู

เด็กปุ๊บเห็นไหมล่ะก็กลายเป็นแบบว่าไปยิงพ่อตาแม่ยายอะบอก แล้วยังบอกอีกว่าโอ้โหความจริงจะรอเนี่ยมารอที่โรงพักเนี่ย เพื่อจะดักยิง แม่ยายเมื่อวานเนี่ยเ ขาบอกเมื่อวาน ข่าวสะเทือนมากนะ อืม เพื่อจะ ฆ่าอืม อื มค่ะ

คณะกรรมธิการกฎหมายยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนสภาพผู้แทนรัศดร

บอกว่าถึงจะมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
ตัวเองก็จะเดินหน้าเข้าร้องเรียนต่อ
โดยในวันที่สิบเก้าตุลาคมค่ะ
จะไปร้องให้ตรวจสอบคุณโน๊ตอุดม
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน

รวมสิบห้าประเด็นด้วยกันยืนยันว่าไม่กลัวจะบุกทำร้ายร่างกาย
เพราะหากมีใครจะเข้ามาชกตนก็จะชกก่อนอย่างแน่นอน
เขาว่าอย่างงั้นอ่าคุณสนทิยาบอกแบบนี้อืม
เรามาทางคุณนวัดอิสระไกรศรีกันบ้างไหม นะฮะ ค่ะ
เขาก็ออกมาโพสต์ข้อความลอยเขาบอกโพสต์ข้อความลอยเลย
แต่ไม่ได้ระบุหมายถึงใครความรุนแรงไม่ดีแต่โดนต่อยบ้างก็ดีรำคาญ
ตัวทำลายความสุขของคนไทยแค่ทอล์กโชว์สนุกสนานกันบ้างก็ได้
ความเลอะเทอะความน่ารำคาญ
ความวุ่นวายของคนนี้มันเยอะเกิน

นี่ คนดังแห่ทำคลิปเลียนแบบไปดูได้ไหมลูก อะไปดูกันค่ะ วันนี้เป็นไวรัลเลย มีคนทำคลิปเยอะ เลยล่ะ ทำซีน อืม
นี่รู้สึกจะเป็นบริษัทฮาใช่ไหม ใช่
มีนิกกุ้งนิกกี้ด้วยกำลังแบบเหมือน คนทำงานกันอยู่ วันนี้คงทำงานกัน
เสื้อเหมือนลุงศักดิ์ใช่ไหม เหมือนเลย
แต่ อันนี้มีมีคนอื่นอีกไหมคะเนี่ย
ก็ที่จริงมีวันนี้มีมี เยอะเหมือนกันนะ มีคอมเมนต์เยอะ

เขาบอกว่าต้องเวทีมวยเท่านั้นคุณถึงจะใช้ความรุนแรงได้ไม่ใช่แบบนี้
แพรรี่เขาบอกว่าก็คือไม่นิยมความรุนแรง
ถ้าเกิดความรุนแรงการชกกันบนเวทีมวยเท่านั้น

อย่างทีวีภูก็วันนี้เขาสรุปออกมาว่ามีดาราใครออกมาบ้าง
รู้สึกจะมีทั้งแท็กพารันยูมีทั้งอ๋อมสกาวใจ
ซึ่งเดี๋ยวเลอะฮะวันนี้คอมเมนต์จากคนดังเยอะเลย
แล้วก็มีนี่ที่ล่าสุดคนไปจับตาดูคือคุณโอ๊ตปาโมด

ที่ก่อนหน้านี้โดนล้อเหมือนกันไงคุณโอ๊ตอะ

นี่นะโอ๊ตปาโมดสีหน้าตอนอ่านข่าวเช้านี้
เมื่อห้าชั่วโมงที่แล้วมีใครอีกฮะ

นี่สีหน้าตอนอ่านข่าวเช้านี้

หลายคนพูดอย่างชัดเจนว่าสะใจ
ซึ่งพี่ศรีเองก็พูดใช่ไหมคะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องปกติที่คนจะสะใจ
แต่ว่าเอาจริงคือความสะใจมันไม่เคยขับเคลื่อนอะไรได้นะคะ
มันคืออารมณ์เนาะซึ่งซึ่งถึงแม้ว่าลุงศักดิ์จะบอกว่า
มันเราถูกกันแกล้งเราต้องนี่มากแต่สุดท้ายแล้วความรุนแรงมันไม่เคยใช่ทางออกอะ
ถ้าสมมุติว่าเราเลือกใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาเราจะถอยหลังไปเรื่อยนะคะ
นึกออกไหมเพราะไม่งั้นคือมันไม่มีหลักการในการที่จะแบบว่า
พูดคุยกันอะอันนี้มันมันสองสองมุมสองฝ่ายมากแต่สุดท้ายแล้วคือ
สุดท้ายแล้วความรุนแรงไม่เคยชนะเอางี้ละกันแล้วมันก็ไม่เคยใช่คำตอบจริง
แล้วก็ไม่อยากให้หลายคนรู้สึกว่ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สะใจ สะใจ
หรือว่าเป็นเรื่อง สนุกขบขันเพราะสุดท้ายแล้วอะ สนุก
ถ้ามันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเราเราจะไม่สนุกแบบนี้
ถึงแม้ว่าคนในครอบครัวเราจะไม่น่ารักกับคนอื่นก็ตาม
เพราะว่าพูดตรงคือถ้าเราอยากให้เขาเคารพสิทธิ์เรา
เราก็ต้องเคารพสิทธิ์เขาซึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะร้อง
ถึงแม้จะไม่ถูกใจเราอะไรแบบนี้
แต่ขณะเดียวกันวันนี้คนดังหลายคนก็ค่อนข้างจะออกมาแอคชั่นพอสมควร
อย่างคุณยุ้ยญาติเยอะอย่างเงี้ย ก็มาโพสต์รูปไปแบบหัวเราะแบบโอ้โหสะใจดีนะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้หลายคนก็ออกมา
มันถือว่าเป็นปรากฏการณ์แบบใหม่ในสังคมไทยเนาะ

แต่ถ้ามิ้นก็พูดถูกว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับคนรอบตัวเราล่ะ
คือสมมุติว่าถ้านี่คือเหตุการณ์แรกแล้วหลังจากนี้เกิดแต่เหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แล้วประเทศไทยจะเป็นยังไงเออมันก็ก็น่าคิดแล้วแต่แล้วแต่คนมองอะไรอย่าง

แต่บางทีมันพูดคุยกันได้ไหมล่ะอามิ้น
บางที ก็เข้าใจ หลักการ พี่เข้าใจหลักการและ การพูด ก็ เข้าใจนะ ก็ เข้าใจ
แต่ ว่า อืม แต่บาง สิ่งบางอย่างเมื่อกี้เขาก็เคลียร์ชัดเจนว่า
เราก็ต้องใช้อย่างนี้ด้วยการแก้ปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็

เนอะ แล้วแต่คนมองแต่ว่าก็ต้องรับผลการกระทำอะค่ะ
ถูกค่ะนะกฎหมายมันมีอยู่แล้ว

มาค่ะดูเรื่องของรัฐธิหน่อย
คืออันนี้คือคือระยะหลังเนี่ยมีแต่ข่าวโหดเยี่ยมแบบว่า
ขอใช้คำว่ากระเทยแล้วกันเพราะเจ๊ก็เป็นกระเทย
แบบตอนนี้เขากำลังทำให้ทุกอย่างมันเสมอภาคอะ

มันยิ่งด้อยฆ่าตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
ด้วยการทำอะไรแปลกมินมองว่าอันนี้มันมันอยู่ที่ตัวบุคคล

ปั๊บให้แม่ตบลูกหน้าตัวเองให้ชกลูกตัวเอง

มันคือรัฐธิหรือสิบแปดมงกุฎก่อน

ว่าสิบแปดมงกุฎคือไปหลอกว่าเขามีหนี้ร้อยกว่าล้าน

คือเรื่องเป็นแบบนี้มีอดีตพยาบาลสามคนใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้อีท่าไหนละดันมารู้จักกับนายฮารุคนนี้

ออดีตพยาบาลก่อนเงินไม่พอใช้มีลูกสองคนเดี๋ยวจะแบบว่า
จะใช้จ่ายเลี้ยงส่งส่งลูกเรียนอะไรยังไงแบบไหนก็ชวนมาลงทุน

แต่พอชวนมาลงทุนให้มาทำงานเป็นคอนโดที่ย่านพระรามแปดนะคะ
แล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยภายในสี่สิบแปดชั่วโมงต้องหาให้ได้หก
ไปยืมเงินใครก็ได้ไลน์แบบให้ไลน์ไปยืมเงินคนรู้จงรู้จักอะไรแบบนี้ค่ะ
ให้เอาเงินมาให้ได้ถ้าเอามาไม่ได้ก็จะข่มขู่บ้างแหละว่า
เดี๋ยวมีค่าปรับนะเดี๋ยวลูกค้าจะร้องเรียนเดี๋ยวจะนู่นเดี๋ยวจะนี่
คือทั้งสามคนก็กลัวเพราะว่าคือไอ้ข่มขู่เรื่องเงินก็เรื่องหนึ่งแล้ว
แล้วก็มันมีการทำร้ายร่างกายอย่างที่พี่มดเล่าเมื่อกี้คือ
สามคนเองก็โดนทำร้ายร่างกายด้วยแล้วก็โดนให้คนเป็นแม่ต้องตบลูกตัวเอง
คือสั่งให้ตบลูกตัวเองคนดูแลมันจะมีสองคนที่โดนจับใช่ไหมคะ
ฮารุกับตีเพชรรัฐตีเพชรรัฐบอกว่าเขาเนี่ยถูกรับคำสั่งมาอีกทีนึง
ซึ่งสมมุติว่าถ้าตบแล้วเสียงดังไม่ถึงใจฮารุอะ
ก็ตบใหม่จนกว่าเสียงจะดังพอใจเขาแล้วคนเป็นแม่ต้องตบลูกแบบนั้นนะคะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเกาหลี
เป็นเกาหลีไทยเป็นจบแพทย์จบอะไรใดมา
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือพูดจาหวานล้อมหลอกลวง
จนทำให้อดีตพยาบาลทั้งสามคนนี้เชื่อว่า

ก็ไปจับเขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเป็นอัญมณีทั้งหมดเลย
ให้ลาออกจากงานคือโอ้อะไรก็ไม่รู้แหละ
แล้วก็เหมือนกับว่าตอนแรกคือชวนมาลงทุน
แล้วพอลงทุนแล้วก็เป็นหนี้แล้วก็เลยกลายเป็นว่า
คนนี้เข้าใจว่าเป็นหนี้ของเป็นหนี้เป็นหนี้ฮารุ๑๔๐ล้าน
แต่จริงแล้วคือฮารุหลอกเงินสามคนนี้มาห้าล้าน

และทีนี้ปรากฏว่ามันมีคนร้องเรียนไปจากทางตำรวจใช่ไหมคะ
มีการส่งภาพไปว่าเนี่ยถูกทรมานกักขังหน่วงเหนียว
ให้ทำงานโดนเอาน้ำร้อนลาดโดนทุบตี
พอตำรวจบุกเข้าไปจับได้สภาพคือตอนนี้
ถ้าเอาอาการล่าสุดตอนนี้นะคะอดีตพยาบาลสามคน
คนเนี่ยบาดเจ็บแต่ว่าตอนนี้ก็คือฟื้นฟูเรื่องของสภาพจิตใจ
แต่อีกหนึ่งคนอาการสาหัสนะคะโดนน้ำร้อนลวก
แล้วก็เด็กเองเนี่ยก็สภาพจิตใจก็ย่ำแย่เหมือนกัน
จับตัวทั้งสองคนคือฮารุฮารุนี่อายุสามสิบเก้าปี
ตรีเพชรัตน์อายุยี่สิบปี
ฮารุปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรใดทั้งนั้น
แต่เข้าไปดูในห้องฮารุนะมีแท่นบูชาอะไรก็ไม่รู้
มีแท่นบูชามีตำราเหมือนความเชื่ออะไรสักอย่าง
มียันที่เขียนด้วยลายมือของฮารุติดเอาไว้
รัฐธิอะไรก็คือไม่ทราบได้จริง
ไม่เคยได้ยินกันมาก่อนแต่ก็เป็นแบบ

รัฐธิอะไร ลัทธิฮารุหรือเปล่า

ใจเก่งเนาะจิตวิทยาสูงขั้นสูงเลยเนาะ ก็อาจจะ

ไม่ได้ลอกไม่ได้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้อะไรเลย
แต่ตีเพชรชะลัดรับทุกข้อกล่าวหาสารภาพทุกอย่างเลยว่า
ผมถูกทารุสั่งทุกอย่างเลย

ไปไลน์ยืมเงินเพื่อนมาให้ได้หกหมื่นบาทภายในสองวัน
ใครไม่ได้ก็ขู่ก็ทำร้าย
ก็เอาน้ำร้อนลาดให้ตบหน้าลูกอย่างที่เราเป็นข่าวกันไป
เขาก็ยอมรับสารภาพหมดว่าฮารุเป็นคนสั่งทั้งหมด
เขาเองยังเคยถูกพยาบาลสามคน

ซึ่งพอย้อนดูประวัติของนายฮารุคนนี้

ปีหกสอง สี่กรกฎาคม
มีคดีช่อกงจากสารแขวงธนบุรี
ปีห้าเจ็ดสนทองหล่อก็มีคดีช่อกงอีกเหมือนกัน

ซึ่งตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นจับแล้วแหละทั้งคู่

ครองแรงงานกระทรวงแรงงานก็เข้ามาพูดคุยกับตำรวจแล้ว
เพราะว่าต้องดูเลยว่าการกระทำของนายฮารุกับตรีเพชรัตน์เนี่ย

คือค้ามนุษย์เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นชินกับการที่เหมือนกับ
เอาแรงงานเข้ามาแล้วก็บังคับทำงานแบบว่า
ไม่จ่ายเงินกักขังนวงเหนียวหรือว่า

แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าองค์ประกอบเลยนะคะคือ
ถ้ามีการบังคับใช้แรงงานและขู่ให้กลัว
นี่คือเข้าองค์ประกอบการค้ามนุษย์เลย
แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีสหวิชาชีพมาร่วมสอบด้วยเพราะว่า
ก็มีเด็กด้วยก็ต้องมาสอบร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ทำให้คนรู้สึกช็อกว่า

เหตุการณ์คดีอดีตทหารหญิงที่ถูกสิบตำรวจโทหญิง
ทำร้ายร่างกาย เหมือนกันเลยอันนี้หนักกว่านะน้อง
ใช่เพราะว่าอันนี้คือมันจิตใจมันโหดเยี่ยมมากอะ

แล้วคือเอ๊ะเมืองไทยเราเป็นอย่างนี้แต่เมื่อไหร่ มันเกิดอะไรขึ้นอะ ก็ใช่ไง

หรือรู้สึกว่าจะ หรือเรานำเสนอแต่เรื่องรุนแรงเหรอ
ผิดที่เราไหมอะ เอาจริงบางทีมันก็มานั่งคิดนะ
เอาง่ายดีกว่าข่าวพวกนี้เรตติ้งสูงกว่าละครอีก

ข่าวลุงพลป้าแตนไม่มีละครช่องไหนสู้ได้อะอืม

บางคนเขาแบบบาง คนน่ะ ไม่มีทาง เลือกแล้ว อืม ข่าว แตงโมอะละครที่ไหนสู้ได้อะอืม
ก็เหมือนกับว่าข่าวกราดยิงปุ๊บ
สักพักไปรอยิงพ่อตาแม่ยาย
แล้วแบบไปนั่งเมื่อวานอ่านข่าวแล้วแบบโอ้โหเหรอวะ
ความปลอดภัยในชีวิตมนุษย์เราอยู่ไหน

เดี๋ยวก็ต้องตามเรื่องนี้กันต่อว่าสรุปแล้วมันยังไงกัน
กับเรื่องเดิมแม่ปืนซื้อง่ายจังเลย
ก็น่ะทำไมปืนถึงซื้อง่ายทำไมยาบ้าถึงซื้อง่าย

ถูกป่ะตามโรงพยาบาลอะได้

ซื้อยาบ้าซื้อปืนอะ

การเมืองร้อนแรงแล้ว

ช่วงนี้ไงอย่างที่บอกเรื่องการเมือง

จับตามองใครหนึ่ง พี่บีพุทธิพงศ์ พี่บีพุทธิพงศ์เนี่ยเคยทำพลังประชารัฐเนี่ยได้สอสอกรุงเทพมหานครมาเยอะมากนะ นี่ ใช่

เลยนะตอนนั้นประชาธิปัตย์แทบจะศูนย์พันเลยนะ ใช่
ก็ใช้คำว่าพี่บีพุทธเอ้ากลับไปที่บุ๊กบุ๊กดานุพรจำได้ไหมฮะ
บุ๊กดานิพรน้องของพี่บีพุทธิพงศ์เนี่ยก็สร้างปรากฏการณ์เพื่อไทยนะ
กับคุณป้าแจ๋นพวงเพชรชุนละเอียดเนี่ยปรากฏการณ์อะไรสก.
นะฮะก็เป็นหัวหน้าของของกรุงเทพมหานครที่เป็นคนที่จะช่วยเลย
ปรากฏว่ากระแสข่าวเขาบอกให้จับตามองดี
ครูใหญ่ ครูใหญ่ต้องเป็นครูใหญ่

ร้อยยี่สิบ อืม

เขาเป็นพักขนาดกลางถูกต้องไหม สี่สิบห้าสิบ
เราก็เริ่มเห็นว่าโอ้โหมีทั้งประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์หนึ่งเดียวในอีสานอุบลราชธานีกับเดินทางไป

หรือจะมีสักเพื่อไทยเพื่อไทยก็ไปอยู่กับเขาเยอะแล้วนี่
ก้าวไก่ก็มีไปอยู่กับเขาเยอะแล้วนี่
ตั้งแต่อนาคตใหม่ยุบพักไปอยู่เขาเยอะแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
เพื่อไทยก็ไปอยู่กับเขาเตรียมจะไปอยู่กับเขาเยอะเหมือนกัน
โดยเฉพาะอีสานใต้เขาบอกเหมือนไปเช็คชื่อไปเช็คอินอะ
กลับมาอีกสองจุดที่ยังไม่มีประกาศแน่ชัด
คือสมุทรปาการสมุทรปาการถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็คือ
ของคุณชนสวัสดิอัศวะเหมค่ะถูกต้องไหมฮะ
เอาเราก็คาดเดากันสไตล์อ่านข่าวดาราเนาะ ว่า อืม
น้องเพลงลูกคุณตู่นันทิดากับพี่เอ๋ชมสวัสดิ์
เป็นแฟนกับลูกคุณอนุทิน ก็ไม่แน่ ค่ะ
ไม่แปลกที่เขาจะจับมือกันถูกปะล่ะ
ทองแผ่นเดียวกันหรือเปล่า อะว่ากันไป อืม
ขณะเดียวกันวันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ย
รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
เขาเปิดเผยถึงกระแสที่กระแสข่าวฮะที่พี่บินนายพุทธิพงศ์ปุณกันเนี่ย
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย
อดีตแกนนำกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ
จะเข้ามาอยู่พักภูมิใจไทยบอกพูดคุยกันอยู่
เพราะภูมิใจไทยเนี่ยอยากจะมีสอสอจากกรุงเทพ
ซึ่งตอนนี้ภูมิใจไทยไม่เคยมีสสในกรุงเทพเลย

ที่ผ่านมาเนี่ยแม้เราจะไม่มีสอสอ
แต่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

ก็ผลักดันรถเมย์ไฟฟ้าให้วิ่งทั่วกรุงเทพแล้วเห็นยัง

บอกอันนั้นแหละเป็นความดีความชอบของเอ่อ
ภูมิใจไทยนะเพราะคุณศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีคมนาคม

นะฮะแล้วก็ทำรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินทำครอบคลุมหมดแล้ว
นะฮะถือเป็นเรื่องของชาวเมืองหลวงทั้งนั้นเลย
เราคิดว่าได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์หลายอย่างครับ
ชาวกรุงเทพไปแล้ว นะครับเราจึงต้องพูดคุยว่าเออ
ผู้ที่มีความนิยมและเข้าใจพื้นที่กรุงเทพมากที่สุด
นะครับเมื่อถามคุณพุทธิพงศ์จะมาคนเดียวหรือเปล่า
เพราะว่าคุณพุทธิพงศ์เขามีสอสอของเขาด้วยนี่ อืม
เขามีสอสอพลังประชารัฐกรุงเทพมาด้วย
คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ยังคุยกันอยู่ทั่วไปนะฮะ
ยังไม่ลงรายละเอียดแต่ต้องดูว่านายพุทธิพงศ์เนี่ย
มีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่า เมื่อเมื่อถามถึงว่าข่าวนางสาวพัชริน อืม
ซัมสิริพงศ์สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ
จะมาร่วมงานกับภูมิใจไทยด้วยไหมคุณอนุทินกล่าวว่า
ยังไม่ได้คุยแต่คิดว่าไม่น่านานอืม
เพราะตอนเนี้ยมันคลุกกุ่นแล้ว อืม
แต่ถ้าสมมุติเราก็ยังไม่รู้ไงว่าคราวนี้นายกตู่เขากลับมาเพื่อประชุมเอเป็ก แต่เหมือนพรรคภูมิใจไทยเขาเขา
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่เกินร้อยยี่สิบประมาณ เขาร้อยยี่สิบเขาบอกยังต่ำ
เขาต้องแบบปกติเขาเป็นพักขนาดกลาง

เพราะว่ามีปาร์ตี้ลิสต์ด้วยแล้วก็มีงูเห่าด้วยถูกต้องไหมฮะ

คุณธรรมนัฐคือวันนี้เรื่องของคุณธรรมนัฐคืออยู่ดีสอสอในกลุ่มคุณธรรมนัฐ
เขาออกมาพูดโอเคล่ะคุณธรรมนัฐตอนนี้มีการพูดคุยกันหมดแล้ว

เหลือสิบเก้าสักพักตอนนี้เหลือสิบบางคนกลับไปเอ่อ
ไปไปอยู่ภูมิใจไทยไปเปิดตัวอยู่ภูมิใจไทยก็มีแล้ว
ไปเปิดตัวอยู่กลับไปพลังประชารัฐก็มีแล้วนะฮะ

พูดถึงแบบว่าบางจังหวัดด้วยซ้ำไปว่า

ที่เขาก็มีคนเปิดตัวลงไปอยู่แล้วเขาเคลียร์กันหมดแล้ว
สักพักช่วงบ่ายคุณธรรมนัฐเบรกไม่ทันเลย

คุณธรรมนัฐเขาบอกว่าเขาปัดกระแสข่าวเรื่องของเขาจะย้ายพักค่ะ
ยันเศรษฐกิจไทยทำกิจกรรมเป็นปกติ

หากสถานการณ์เปลี่ยนเนี่ยเขาอาจจะมีการหารืออีกที
แต่ณตอนนี้ปัดว่าเปล่านะ
เขายังไม่ได้มีกระแสที่เขาจะย้ายไปอะไรอย่างนี้
เพราะของเขาก็ถือว่าเป็นพักสิบสิบกว่าคนนะ

ตอนนี้เขาบอกพักเล็กเหมือนกำลังแกว่งอยู่ว่า
ด้วยความที่พอกฎหมายหรืออะไรใดมันยังไม่ชัดเจนอะ
พักเล็กเลยยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี แต่ส่วนใหญ่ก็
จะพูดแบ่งรับแบ่งสู้แบบนี้อยู่แล้วเนาะ

แต่ในอนาคตถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ก็จะมาหารือกันแล้วก็มาลงมติอะไรกันในพักอีกที

เสร็จเอเป็กปุ๊บถ้านายกประกาศตุ้มยุบสภาล่ะ

อะดู ดูความน่าจะเป็น
ใช่ไหมจะดูความน่าจะเป็นว่าจะไปต่อได้ จะใช้คำ จะเพราะว่า

คุณอนุทินเขามั่นใจว่าถ้าได้ร้อยยี่สิบถูกไหม

พรรคภูมิใจไทยเขาก็เริ่มเอาบ้านใหญ่เข้าไปแล้ว ถูกต้องไหมล่ะ เขาก็ แม่
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดเขาตั้งเป้าตั้งร้อยยี่สิบ
มันก็ต้องเยอะนะเขาบอกการเมืองครั้งนี้สนุกร้อยยี่สิบสมมุติไปอยู่กับใคร
สมมุติจะอยู่ไปอยู่ฝั่งพักฝ่ายค้านหรือพักรัฐบาลก็พลังเยอะ
แต่เราก็อย่ามองข้ามก้าวไกลนะ

แต่เขาส่งลงครบทุกเขต

เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยปรากฏการณ์ก้าวไกลอะ

เอาตรงแม่เขาแบ่งเป็นก๊กจริงไหมตอนนี้
เขาก็แก้บางข่าวอันนี้เป็นข่าว
เขาก็บอกว่านายกกับบิ๊กป้อมงอนกัน

ถูกต้องมธสองออกไปกับประชาธิปัตย์

เพราะให้อยู่ครบเทอมก็อีกไม่ถึงสี่เดือน

ชอบคุณมดดำวิเคราะห์ค่ะ

อยากถามว่าคุณสุชาติตันเจริญไปไหนคะ

ว่าทำไมคุณสุชาติถึงกลับไปเพื่อไทย

รู้บังคับ จริงเหรอ ดูสิ

ไปนะคะปรากฏว่าทำสตูนอ่วมกันเลยทีเดียวเพราะว่าน้ำป่ามาแบบทะลักมาเข้าบ้านเรือนบริเวณพื้นที่รับลุ่มริมตลิ่งอะค่ะ
ซึ่งนายนบพลจีนลิฟนะคะประหลัดอาวุโสรักษาราชการแทนในอำเภอมะนัง มีการนำกำลังค่ะกองร้อยอาสาไปอพยพชาวบ้าน
ก็จะมีพื้นที่หมู่สี่หมู่เจ็ดแล้วก็หมู่แปดตำบลปางพัฒนาอำเภอมะนัง โดยเฉพาะพื้นที่หมู่สี่กับหมู่เจ็ดเนี่ยค่ะระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
คือน้ำไหลเข้ามาแบบน้ำป่ามาเลยนอกจากน้ำป่าที่ทะลักมาแล้วเนี่ย ก็ยังมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งจากลำคลองก็ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็วเลยอะค่ะ
โดยมีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบไม่ต่ำกว่าสิบหลังคาเรือนซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งสำรวจเพื่อช่วยเหลือรวมไปถึงถนนหลายสายถูกตัดขาดนะคะรถเล็กไม่สามารถวิ่งผ่านไปมาได้
ส่วนพื้นที่หมู่ที่หนึ่งอะค่ะตำบลอุดัยเจริญ อำเภอควนกาหลงอันนี้มีน้ำล้นตลิ่ง ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนกว่าสิบหลังแล้วนะคะ ทางด้านผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาสตูลเขามีการเปิดเผยบอกว่ามีลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประกอบกับมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็พายุไต้ฝุ่นเนสาดบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
ก็เลยทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยค่ะมีฝนเพิ่มขึ้น ในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะแล้วคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่สำหรับชาวเรือตอนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินเรือเลยค่ะเพราะว่าน้ำป่ามาเร็ว อย่างที่บอกทางใตอืม้ช่วงนี้ล่ะ น้ำ มาทีไรฝนมาทีไรเนี่ยน้ำป่ามักจะมาด้วย อืม คือ คือความโชคดีตอนนี้ถ้าสมมติเราดูกันเนี่ยฝนภาคเหนือภาคอีสาน
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมารอกันแล้วเหนือไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้ อีสานตอนตอนล่าง ที่ตอนนี้ก็ต้องรออุบลมันคงไม่เร็วๆนี้ ค่ะ อืมอืม
แต่ช่วงปลายปีเนี่ยใต้ก็จะฝนตกหนักอยู่แล้วเป็นปกติ

แต่กรุงเทพมหานครของเราเตรียมอะไรล่ะเตรียมฝุ่น
กรุงเทพเนี่ยเราเตรียมฝุ่นกันแล้วนะ ถ้าดูค่าอากาศวันนี้ก็
บางพื้นที่ก็ค่อนข้างแบบอันตราย
คือวันนี้ผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่ากรุงเทพเนี่ย
แล้วก็โฆษกของกรุงเทพมหานครเขาเปิดเผยว่า
ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยสิบแปดถึงยี่สิบสามตุลาคมเนี่ยโอเคละ

เมื่อเช้า จริงเขาบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยจะหนาวนาน

ใส่ตัววันหนึ่งลูกได้ใส่วันอาทิตย์วันหนึ่งลูก
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเริ่มเบา เออใช่
เขาจัดคอนเสิร์ตกันเก้างานนะทั่วประเทศ เออโชคดีมากเลยอะกลายเป็นอากาศดี ใช่ ซึ่ง
มวลอากาศเย็นเนี่ยกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนเนี่ยนะฮะ
ได้แผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้เนี่ย
เพราะฉะนั้นปลายฝนต้นหนาวช่วงนี้อีสาน ครองสถิติหนาวสุดของปีนี้นะฮะไม่ใช่เหนือ
อืมนี่ขนาดในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ย อะ เขาบอกเขาใหญ่นี่เหมือนเมืองนอกเลย
เพชรชบูรณ์คนเยอะมากในขณะช่วงนั้นนะคะบอกว่าจะเข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการเนี่ย
ตอนนี้กรมอุตุกำลังดูอยู่ไม่ใช่วันช่วงที่ผ่านมานะ
ที่เราแบบมาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เหมือนแบบว่า มาแบบเล่นเล่นขำมาแป๊บก่อน
จะเข้าแบบเต็มเลยเนี่ยน่าจะแบบว่าปลายตุลาไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานเนี่ยคุณหนาวแน่นอน
กรุงเทพวันนี้สำนักงานสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ได้ดำเนินการเฝ้าระวังคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
มาพร้อมอากาศเย็นไง เออนะฮะมีแนวโน้มสูงขึ้นแล้วก็มีค่าเกินมาตรฐาน
โดยตรวจวัดได้ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจำนวนสี่เขต
หนึ่งเขตหนองแขมเขตคลองสามวาเขตตลิ่งชัน
แล้วก็พุทธมนตรสายหนึ่งแล้วก็เขตธนบุรีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ประชาชนสามารถตรวจสอบข้อมูลคุณภาพอากาศผ่านทางเฟซบุ๊ก
สำนักงานสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครและแอปพลิเคชัน แอร์ บี เค เค เนี่ย
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยวางแผนการทำงานการทำกิจกรรมโดยเฉพาะในพื้นที่คุณภาพอากาศอยู่ในระดับ
เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยคุณต้องดูนะหากมีผลกระทบต่อสุขภาพระยะเวลานานๆเนี่ย
หรืออาจจะต้องงดทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วย เพราะว่าไอ พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยมันคือการสร้างมะเร็ง
โดยที่เราไม่รู้ตัวเอง เรามัวแต่ไปอุ้ยระวังนู่นระวังนี่เนี่ยแหละ ใช่
เท่ากับเรายิ่งหายใจเยอะ อืม ก็มามีโอกาสเป็น
ก็สูดเข้าไปทางระบบหายใจของเราอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ระวังกันด้วยสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องแท็กซี่ไหมคะแท็กซี่เถียงกับตำรวจตกลงเป็นตำรวจจ
แต่คนไปโฟกัสที่ลุงวินนะ

เพราะอะไรเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไปดูผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้า
คือในประชากรไทยอายุสิบห้าปีขึ้นไปเขาพบว่า
ผู้หญิงสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่า ผู้ชาย มากกว่าผู้ชายนะคะของผู้ชายเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดแป จริงจริง
แต่ของผู้หญิงเนี่ย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ใช่ โอ้โฮ เท่าหนึ่งเลยอะ
คือผลการสำรวจภาวะสุขภาพของนักเรียนอายุ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีโดยกรมอนามัยเนี่ยค่ะ
เขาพบว่านักเรียนชายสูบบุหรี่ไฟฟ้าสิบแปด

ซึ่งอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะคะของผู้หญิงมันเพิ่มมากขึ้นจริง

อัตราการสูบบุหรี่ของผู้หญิงไทยเนี่ยมันจะต่ำที่ผ่านมานะคะ
โดยสาเหตุจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีกลิ่นหอม

ผู้ผลิตใช้สารปรุงรสมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ชนิดนะคะ
ปรุงเข้าไปในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นจากการเผาไหม้
ข้อมูลจากอังกฤษปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
อัตราการสูบบุหรี่ของหญิงคลอดบุตรสูงถึง สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์

สะท้อนว่ามีหญิงตั้งคันมากกว่า หกหมื่น คนเลยทีเดียว
ที่ไม่สามารถเลิกสูบบุหรี่ขณะตั้งคันได้

คือยังไงมาเครียดป่ะชีวิตเครียดเหรอคะหรือ

เสร็จแล้วเขาก็คิดว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันจะดีกว่า
แต่เขาบอกว่าสังเกตที่ผ่านมาคืออะไรรู้ไหม

คนที่โควิดลงปอดส่วนใหญ่คือสูบบุหรี่ไฟฟ้านะ
คือมันเคยอ่านดูเขาบอกว่าเหมือนเขาดูมาแล้ว
จริงสูบบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าบุหรี่ปกติ
อีกเพราะว่ามันมีสารเคมีหลายอันมาก
แล้วเลิกยากกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยนะคะ
พอสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเวลาจะเลิกมันเลิกยากกว่า
เพราะว่าแรงจูงใจในการเลิกของคนสูบบุหรี่ไฟฟ้า
มันมีน้อยกว่าคนที่สูบบุหรี่แบบธรรมดาปกติ
จากการที่มีความเชื่อผิดบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายน้อยกว่า

ว่าเขาเชื่อว่า บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่า
ก็เลยเลือกที่จะใช้บุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าบุหรี่ออริจินัลเดิม

เอานำเข้าขายเขินไม่ได้

แต่เรื่องครอบครองเนี่ยเหมือนจะยังไม่ชัดเจนมั้งคะ
เพราะว่าแต่ก่อนมันมีช่วงที่แบบบางคนอะ
สมมุติเมืองไทยยังไม่มีบางคนเดินทางต่างประเทศ
สมัยก่อนหน้าที่ จะมีโควิดบางค นก็หิ้วกลับมา อ่าหิ้วกลับมา

ตอนนี้ถ้าบ้านเราที่ผิดกฎหมายจริงคือพวกไอ้บารากุค่ะ

มันไม่อย่างกฎหมายไปช่วงศูนยากาศคุณแม่
อยู่ในช่วงแบบเว้าวึง

เยอะ คน รอบตัว เราอะดูสิ แบบ เยอะ จริง
เพื่อนอะเพื่อนผู้หญิงจะสูบไหมล่ะ

เหมือนที่เขาบอกเลยชัดเจนมากเรื่องของกลิ่น
เพราะผู้หญิงจะรู้สึกว่ากลิ่นหอม

เขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เหม็นแล้วมันดูแบบว่า

ก็นั่นแหละ กลัวนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นมากขนาด

เวลากินกับข้าวหมื่นหกเลยอะ

เนี่ยคนบอกว่าก็ซื้อง่ายเหมือนกับปืนนั่นแหละนะ

ก็ทุกคนสูบหมดอะ

ตำรวจก็สูบจ้า หรือแบบ

จนแบบว่าเป็นมันไม่ใช่เรื่องแฟชั่นไปแล้วอะ

หรือมันอาจจะเป็นแฟชั่นที่แบบติดไปแล้ว

เหมือนกับสมัยเด็กจะต้องสูบบุหรี่เดินห้าง

เพิ่งมาเปลี่ยนตอนคุณสุดารัฐเกยุรพันธ์นะ
มีในผับในรู้แค่ว่าสูบบุหรี่ในผับ
ได้หนูว่าทันทันยุคนั้นแต่ว่า ฉันทันเมื่อก่อนเซ็นทรัลเวิลด์เทรดจะสูบได้เลยล่ะ

สูบบุรุษสูบบุหรี่ไม่ค่อยสูบบุรุษ

มีให้สูบเลย ไม่ค่อยสูบหรอกให้เขา แล้วเป็นไรไม่รู้นะถ้าคนอื่นนะเด็กที่เขารู้จักนะมีโฟงมีแฟนนะแชร์อย่างน้องอ้น

ไปคนนั้นคนนี้ที่พอพูดถึงตัวเองที่เงียบแฟนนะ มีคนนั้นคนนี้ลูกชาย
รวยมากติดอันดับเขาอย่าเพิ่งพูดเขากำลังคบกันอยู่เขาดูใจกันอยู่ ผู้ชายเดี๋ยวเขาก็สะดุ้งอะนี่มันของตัวเอง
นี่ไม่พูดนะ ไม่มีไงถ้าพูดถ้ามีก็จะพูดก็อยากจะประกาศแต่มันไม่มีไง ไม่มี

ประกาศนานแล้ว จริง ไปแท็กซี่ก็ได้ไหม ไปดูโชเฟอร์แท็กซี่กันดีกว่า
บอกว่าเป็นคลิปทะเลาะวิวาดกันระหว่างโชเฟอร์แท็กซี่
เขาบอกว่าแหมอยู่เนี่ยที่ไหนก็ทำมาหากินยาก
มันมีเจ้าที่มันมีเจ้าถิ่นทั้งนั้นแหละ

มาเหมือนกับเกาะกระจกรถเคาะเหมือนกับว่าจะหาเรื่องกัน
แล้วผู้ชายคนที่มาเคาะกระจกรถเนี่ยเขาบอกว่า

นี่เขาก็ถ่ายคลิปเนี่ยลองฟังคลิปก่อน
ว่าเป็นตำรวจนะครับ โอ้โหใครเมาผมไม่ได้เมา ผมไม่ได้เมา ผมขับรถ มึงเนี่ยกินเหล้าอย่ามาคุย แล้วไปสอนอกับผมไหมไปสอนอกับ พี่เมาวะเนี่ย เนี่ย กินเหล้าหึงเลยเนี่ยเมา โอ้โหเนี่ย
จอดวินแรกพี่มาถอยปิดผม ชื่อทัน โอ้ยไม่เกี่ยวครับ
นะ พี่เขาบอกมีวินตำรวจ เออชื่อทันครับ
คือพี่เสื้อขาวใส่แว่นดำเนี่ยมาเคาะเรียกลงมาจากแท็กซี่เขียวเหลืองคันข้างหน้านะ
แล้วมาเคาะเรียกแท็กซี่คันข้างหลังเนี่ยบอกว่าเฮ้ย
คุณยังไงเนี่ยผมเป็นตำรวจนะได้กลิ่นเหล้าหึงเลยอะไรอย่างนี้
พี่แท็กซี่ที่อยู่ข้างในเขาก็ถ่ายคลิปไว้แล้วเขาบอกหูจะกินลง

เลยถามว่าแล้วพี่สพไหนตำรวจสพไหนอยู่สพ.
บอกอยู่ไปเรื่อยอะบอกเอาไม่ได้ ไม่ได้สิคุณเป็นแท็กซี่เป็นโชเฟอร์เหมือนกันแล้วคุณจะมาอ้างตัวเป็นตำรวจได้ยังไง มาโบยว่าผมกินเหล้าหึงสองคนนี้ยังไม่ทัน
คุยกันรู้เรื่องเลยนะ ยังตกลงกันไม่รู้เรื่องเลยนะคะสักพักนั่นมาแล้วพี่วินลุง วินมาบอก ไปเปล่าไปเปล่าไปสอนอกับผมเปล่า คือลุงวินแกได้ยินว่าแท็กซี่โชเฟอร์แท็กซี่สองคนนี้นัดบอกเออเออ ข้างหลังข้างหลัง อืม

พี่วินเลยมาเลยบอกเออไปดิผมไปด้วยพยายามจะขึ้นรถมา
โชเฟอร์แท็กซี่สองคนสงบศึกกันชั่วคราว
แล้วก็หันไปคุยกับลุงวินบอกว่าพี่พี่ไม่เกี่ยวอย่าพึ่ง
นี่เรื่องของผมสองคนไม่ก็จะไปด้วยก็ไปดิ
ไปเลยเนี่ยมาถอยจอดปิดผมจอดวินอยู่ดีมาถอยจอดปิดผมเนี่ย
ไปไปสพด้วยกันเลยสุดท้ายทุกคนก็เลยเป็นแบบ
ลุงวินแกเมาหรือเปล่าหรือยังไงตกลงคลิป
นี่ใครเมาใครยังไงมันจับต้นชนปลายกันไม่ถูกเลยนะคะ

อะเริ่มจากพี่วินก่อนเป่าคนแรกเลยดีไหมตกลงยังไง
จบลงที่ตรงไหนเป็นแท็กซี่เจ้าถิ่นทะเลาะกันกับแท็กซี่ที่ไม่ใช่เจ้าถิ่น
แล้วลุงวินแกเมาแล้วแกก็เลยจะขึ้นรถไปสอนอด้วย

ลองไปฟังเสียงกันดูไหมคะคุณผู้ชม

แล้วบอกว่าเดี๋ยวให้ตำรวจใครผมเองอะ

แล้วมันมีคนคนไหนมั่งเห็นคนถ่ายคลิปจะยื่นหน้าไปแล้วไม่เสนอหน้าตัวเองบอกเป็นตำรวจถูกไหมครับ
ซึ่งทรงผมมันก็ไม่ใช่แล้วพี่ ผมก็พูดด้วยความประชดตรงว่าให้เขาหยุดให้มันจบไง
คู่กรณีผมเขาก็เดินมาเสร็จปุ๊บต่อหน้าพี่ ยืนประมาณแค่เนี้ย แล้วถุยน้ำลาย ถุย
คำว่าถุยด้วยและถุยน้ำลายด้วย ผมบอกพี่ถุยน้ำลายใส่หน้าผมอย่างนี้แน่มันดูถูกกันนะอะไรเงี้ย
แต่ผมไม่มีคลิปไงจะดูกล้องได้มันมีกล้องอยู่แล้ว เขาจะเดินขึ้นรถก็ไม่ขึ้นอีก
เขาเดินมาผมยืนเสร็จปุ๊บเขาเดินมาหาผมแล้วเอาตรงนี้ชนผมอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นคนอื่นชกแล้วไหมพี่ เขาก็ขี่มาปาดหน้าแล้วก็ถอยปิดหน้ารถผมครับผม
แล้วก็เดินมาวนรอบสองรอบแล้วก็เป็นดังคลิปนั่นแหละครับ พี่แล้วที่ว่าพี่พี่ตามเพื่อนพี่มาเนี่ย
จริงไหมครับตอนนั้น ตามอ่าเขาผ่านมาครับ ครับผมเขาผ่านเห็น อ๋อเขาผ่านมาพอดี
เขาผ่านมาโดยที่พี่ยืนยันว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้โทรศัพท์ตามตามเพื่อนพี่หรืออะไร
ไม่มีครับเขาอยู่คนละเลนเขาผ่านมาเห็นครับฝากหน่วยงานดูหน่อยครับเพราะมันข่มขู่แล้วก็อ้างแอบอ้างไงครับนั่นนะครับ
แอบอ้างแล้วก็ทำให้ผมแล้วมาว่าผมเมาแล้วขับเนี่ยมันเสียแล้วผมอาชีพสาธารณะครับผม
ผมเสีย อืม นะฮะอันนี้คือเป็นเรื่องเป็นราวกันเกิดขึ้น ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องเริ่มต้นจากตรงไหนแล้วจบลงยังไงด้วย
แต่ก็ดีที่ไม่ชกกัน ดีที่ไม่ชกกันแต่ลุงวินคนนั้น ก็ยังดี
ไปไหนแล้วไม่รู้ ตามตัวไม่เจอ หายไปแล้ว เหมือนมาที่หลังแล้วแบบว่าคนไปโฟกัสตรงนั้น
มาทีหลังดังกว่าของจริง มาทีหลังดังกว่าของจริง ใช่ไหมอันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามาทีหลัง
เบรกนี้ออกกันเร็วหน่อยเรื่องโตโน่ร้อนแรงจริงในฐานะที่ตัวเองเป็นคนไปสัมภาษณ์เขา
น้องก็ตอบว่าน้องควักเอง น้องควักเองเจ็ดหลัก ค่ะ
แต่ปรากฏวันนี้มันมีหนังสือ เอกสารออกมาว่า มีเอกสารออกมา ของการเตรียมงานต่าง
ทำไม ใช้ บุคลากรเป็นร้อยๆคนเลย อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ทั้ง จังหวัดอืม โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลด
เลือนริ้วรอย เอาละเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินคือโตโน่นะฮะ
เพราะว่าแม่น้ำโขงพี่เป็นคนที่ชอบไปแม่น้ำโขง
ช่วงนี้มันไหลมันไหลแรงเนอะ แต่บางคนเขาบอกมันจะไหว้ง่ายขึ้น มันจะไหว้ ง่ายขึ้น อืมคนที่เขาบอกไหว้ประจำเขาบอกมันไหว้ ง่าย

ว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นแม่น้ำโขงตอนนี้น้ำ
สถานการณ์น้ำในหลายพื้นที่เนี่ยทางแถบภาคอีสานเนี่ยมันค่อนข้างแบบเยอะ
เจ้าหน้าที่เองก็น่าจะแบบต้องมีการรับผิดชอบหรือว่าไปช่วยงานในพื้นที่อื่นอะไรอย่างนี้
ประมาณแบบนั้นทีนี้เนี่ยก็หาคำตอบกันว่าเอ๊ะแล้วสรุปแล้วยังไง
ปรากฏว่ามันมีการเปิดเอกสารออกมาเนี่ยค่ะสามสิบสามรายการ
ก็คือเป็นการเตรียมงานของคุณโตโน่ที่จะไหว้ข้ามโขง
คนไหว้หลายคนให้ก็คือจะมีวันที่๒๒ตุลาคมนี้
ก็เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแบบว่าในโลกออนไลน์มากมาย
เพื่อที่จะเตรียมจัดงานโครงการนี้แหละค่ะหนึ่งคนไหว้หลายคนให้เนี่ย
พร้อมกับระบุบอกว่ารัฐมนตรีเห็นยังต้องสะอึกเมื่อเจอ สามสิบสาม รายการที่สุดอลังการงานสร้าง
มาคนเดียวหรือยกกองร้อยทั้งรถเรือแพทย์พยาบาลอาหารตำรวจกู้ภัยอาหารที่พักสิ่งอำนวยความสะดวกแบบสารพัด

รวมทั้งกลุ่มไลฟ์สดที่ยกขบวนกันมาด้วยเป็นเงินของใคร
นักบุญทุนชาวบ้านหลังโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้โลกโซเชียลพากันตั้งคำถามถึงการใช้งบประมาณดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะ
ผู้จัดการคุณโตโน่คุณเมย์ก็ออกมาบอกบอกว่ากรณีการจัดงานและการเตรียมพื้นที่จัดกิจกรรมต่าง
เป็นการร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องของจังหวัดนครพนมนะคะ
เขาบอกว่าเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วนเนื่องจากว่ากิจกรรมเนี่ยเพื่อการกุศล
อย่างไรก็ตามก็จะมีการพิจารณาให้เหมาะสมที่สุด
อย่างที่บอกว่ายี่สิบสองใช่ไหม ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบสองยี่สิบสองตุลา ยี่สิบสองตุลา

ที่พี่ถามไงว่าถ้าเกิดว่าแล้วถ้าสมมุติว่ายี่สิบสองแล้วดูแบบสถานการณ์ต่างๆหรือน้ำมันดูแบบไม่ ไม่ปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็จะเลื่อนใช่ไหม
เขาก็บอกเขาจะดู ตามตามตามหน้างาน คือเขาจะดูตามหน้างานนั่นแหละเขาคงไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงคือ จุดประสงค์ถามโน่ทำไมโน่ถึงทำโปรเจกต์นี้คือ ถามมันถามน้องอะแหละ ถ้า อืมอืม
ซึ่งก็มีอดีตทูตเขาถามอ้าวขอหรือยัง

โตโน่ส่วนใหญ่ก็จะไปว่ายน้ำอยู่ที่แม่แม่น้ำบางประกง

ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะถึงกำหนดเนี่ยการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของโตโน่ภาคินเนี่ยนะฮะเพื่อหาเงินช่วยจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล
ผ่านไปแล้วกับการไหว้ต้านกับกระแสน้ำเราทำได้สูงสุดที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ เมตรต่อวินาที
เก็บขยะที่ทะเลอะ ตอนนั้นทำได้แค่หนึ่งจุดหนึ่งเมตรสิบ นะแม่น้ำโขงครั้งนี้ตั้งใจว่า ค่ะ อืม
จะใช้ท่ากบให้มากขึ้นเพื่อการมองเห็น สถานการณ์ต่างๆในน้ำให้ได้ชัดเจนมากขึ้น อืม
เหลือเวลาอีกห้าวันกับยอดบริจาคที่ทะลุห้าล้านกว่าบาทไปแล้ว
จากวันนี้ผมไม่อยากจะรับรู้ยอดแล้วจนกว่าจะวันไหว้ถึงฝั่งไทย
ไม่ต้องส่งมาบอกผมนะครับผมจะขอโฟกัสเรื่องการซ้อม
และการไหว้จริงแล้วครับมันตื่นเต้นมากขึ้นทุกวันเลยครับ
เรียนตามตรงอันนี้โตโน่เขาว่างั้น อืม
นายกสมาคมกู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนมเนี่ย
วันนี้เนื่องจากว่าโอ้โหจะต้องมีนิมนต์พระ
มีนางรำสองร้อยคนไปนิมนต์พระมาจากวัดพระธาตุพนม
ก็คือเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม

มีการจัดซุ้มประรำพิธียิ่งกว่ารัฐมนตรีหรืออะไรมันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นมากมาย
นางรำนางรำส่วนใหญ่เนี่ยโอเคไม่ติดอยู่แล้ว
อืมยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า จังหวัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาว่าอย่างนั้น
วันนี้ คุณประวินวราธนกิจนายกสมาคมกู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนมเนี่ยใน
ฐานะทีมกู้ภัยทางน้ำเปิดเผยว่าช่วงนี้กระแสในแม่น้ำโขงเนี่ย
รุนแรงแล้วก็ลึกมากเนี่ยดูดิแต่พี่ไปมาเขาจริงจริงไง
ที่วันนี้กลับมาเล่าให้เมย์ฟังอะ เนื่องจากหลายจังหวัดที่เกิดน้ำท่วมเนี่ย
มีตอนเนี้ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มีการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขง อืม
ยังมีน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนในจีนอีกประกอบกับกระแสลมที่รุนแรงอีก
เป็นอุปสรรคในการว่ายน้ำของดารานุ่มหรือเปล่า
เขาก็ว่าอย่างงั้น ค่ะเนี่ยมีคนถามมันเยอะมากพี่มดได้คุยกับเขาไหมวันนั้นว่า
มีคนบอกว่าเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้เหรอทำไมต้องว่ายน้ำ นักร้องด้วย
เป็นนักดนตรีอะทำไมไม่เล่นคอนเสิร์ตเอาอะ
มันปลอดภัยกว่าไหมในช่วงสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเขาเขาอยากทำอย่างนี้ เขาอยากว่ายน้ำ
เขาอยากว่ายน้ำคือเขาแบบว่าต่างคนก็อย่างคุณตูนอาจจะชอบวิ่ง

อ๋อ แต่ปรากฏว่าครั้งเนี้ยอย่างที่เราเอ้า
เราเห็นคนไปไหว้แม่น้ำโขงกันไหมล่ะ เอาง่าย
ว่ายน้ำแม่น้ำโขงเป็นประจำเลยอันนี้คือในส่วนของที่ว่า
ไม่รู้เขาบอกแต่โตโน่พูดกับฉันเองว่า

ได้ห้าล้านแล้วไง ดูจากหลักเหมือนกัน ก็เจ็ดหลักเหมือนกัน ดูจากตรงนี้ก็งานไม่ใหญ่แน่นะวิ เอ้ยแรง ไม่แต่
คือตอนนี้คือมินว่าที่คน มินว่าคนเป็น แต่ด้วยความปรารถนาดีแหละคือ
ห่วงเจ้าหน้าที่เหมือน ที่ เมย์บอกอะ เขา ก็บอกว่าเอาง่าย
เขาก็บอกว่าอ้าวโอเคอาจจะเป็นกิจกรรมจังหวัดถูกต้องไหมฮะหรืออาจจะแบบว่าเป็นอะอีก
เขามาพูดถึงเรื่องงบประมาณเขาว่ายังไงเอาไปฟังกัน
ภารกิจที่เราแทบไม่ได้ใช้เงินงบประมาณอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเป็นสิ่งของที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
พร้อมที่จะสนับสนุนเราในฐานะที่เป็นเจ้าบ้าน
สมควรที่จะสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้นะฮะเพราะว่าราย
รับทั้งหมดเห็นว่า นำไปมอบให้สองโรงพยาบาลเพื่อซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ เขาก็บอกไม่ได้ใช้งบคือเอาง่ายๆเต็นท์ผ้าเอยเนี่ย
จังหวัดเขามีอยู่แล้ว ที่ขอสนับสนุนเต็นท์
พงที่พักมาไม่ถ้าสมมุติพี่ว่าเอกชน
จะช่วย ที่บอกได้มีส่วนลงส่วนลดเรื่องที่พักหรืออะไรสักอย่างที่ตาม
เอกสารที่ออกมา ไม่แต่อย่างถ้ามุติฉันไปถ่ายรายการอย่างเงี้ย
ฉันก็มีคนให้นะใช่ไหมคะพี่ก็จะมีคนให้แต่ส่วนใหญ่พี่ก็ไม่เอา
พี่ก็จะขอซื้อขอขอจ่ายเงินเขาดีกว่าอืมก็อีกกี่วันนะคะห้าวันเหรอ
ห้าวัน เหลืออีกสี่วันเราจะได้รู้กันเนี่ยเขาลงล่าสุดเนี่ย ห้าวัน
ขอบคุณนะครับห้าล้านบาทแล้ว ขอบคุณที่ช่วยเป็นแรงส่งอืม
เป็นกำลังใจตั้งแต่ยังไม่เริ่มไหว้ขอบคุณที่ช่วยกัน
ลงมือทำครับผมไม่รู้เลยว่าจะสำเร็จไหม
ทำได้แค่ซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมให้ดีที่สุด
อีกสี่วันเราก็จะรู้ว่ามันจะจบลงแบบไหนพวกเราจะร่วมกันช่วยคุณหมอ
คุณพยาบาลรวมถึงปลุกจิตใต้สำนึกให้ทุกคนรัก
และดูแลแม่น้ำของบ้านเราได้มากน้อยเพียงใด
การกระทำของทุกคนทั้งไทยและลาวนับจากนี้จะเป็นคำตอบ
โตโน่ว่างั้นนะฮะเย็นนี้ถึงเวลาเตรียมจัดกระเป๋า
ให้พร้อมพรุ่งนี้เดินทางสู่นครพนม ครับ เนาะ อ่า เขาจะเดินทางแล้ว
ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนที่ที่จะต้องอยู่ในในงานนี้แล้วกัน
ประเด็นที่คนก็พูดกันเขาบอกว่าโอเคจะไปทำให้แบบเป็นภาระหมอพยาบาลมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าโตโน่ไหว้คนเดียวอะไหนจะกู้พงกู้ภัยอีกล่ะ อืมเพราะเขาบอกว่ามีอะไรนะมี
ชาญใช่ไหมที่อาจจะนั่งเรือตามหรือสักอย่างเพื่อคอยดูแลความปลอดภัยเพราะตอนนั้นที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์เองว่า
เขาก็มีทีมที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยอยู่เหมือนกัน
มันนึกออกป่ะพี่มันมีการจัดงานขึ้นแล้วอะ จะ ปล่อยให้เขา ไหว้คนเดียว มันจะไหว้ คนเดียวไม่ได้หรอก
แอบไปตอนตีสองไหว้โผล่อีกทีตอนตีสี่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ไม่ได้สิ

ก็ใช่ไงหมายความว่าถ้าเกิดเขาแอบไปไหว้คนเดียวตีสองแล้วก็ไปโผล่อีกทีว่าตี
ทุกคนชูป้ายอะไรก็เรียบร้อย
แต่อันนี้คือมันก็ต้องมีเมื่อมีคนเกิดขึ้นมันก็ต้องมีคนดูแลแหละ
ก็ปฏิเสธไม่ได้สมมุติเกิดอะไรขึ้นมา
ผู้ว่าเอ่ยตำรวจในพื้นที่เอ่ยก็ต้องมีกระทบกันหมด
คุณแม่เขาต้องทำทุกอย่างมันมันผ่านไปด้วยดีอะ
มันเกิดขึ้นแล้วอะมันควรจะทำแล้วอะ
ก็มันคิดจะทำโปรเจกต์นี้แล้วอะทำอะไร แล้วจะหยุดยังไง สมมติถ้าเกิด
อย่างกรณีพี่ตูนสมมุติถ้าเกิดพี่ตูนเขาไปวิ่งผ่านจังหวัดเราอะ

เพราะผ่านจังหวัดอะมันเป็นกิจการที่ต้องดูแลประชาชนคนหนึ่งอยู่แล้วอะ
สมมุติพี่ตูนวิ่งผ่านไปอ้าวอ๋อผ่านไปแล้วเหรอ
อย่างนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องมีคนออกไปดูแลกู้ภัยน้ำดื่ม
ถ้าหนูอยู่บ้านอยู่แถวนครพนมหนูก็ไปดูหนูก็อยากจะเห็นว่าเขามีอะไรเกิด
แล้วยิ่งพูดเป็นข่าวอย่างนี้คนไปรอเต็มเลย

คือคนที่คนเป็นห่วงคือเป็นห่วงเจ้าหน้าที่

คือเจ้าหน้าที่กู่พงกู่ภัยอะไรเขาก็ต้องดูแลเรื่องสถานการณ์น้ำ
ฝั่งอีสานดูแลประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมอยู่แล้ว

ให้สถานการณ์ซาแล้วเขยิบวันหรืออะไรอย่างนี้ไหม

มันจำเป็นต้องช่วงนี้เวลานี้แบบนี้หรือเปล่า
ช่วงน้ำช่วงน้ำสูงถูกต้องไหม อืมใช่ค่ะ

ต้องอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มัน มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะ ถูกต้องป่ะอืม
ทุกอย่างเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนข่าว
แต่ทุกวันนี้มันเป็นยุคของการตรวจสอบ

ดูเรื่องของออฟธนกฤตกันหน่อยหลายคนอาจจะไม่แน่ใจเอ๊ะเป็นใครคือน้องอะเป็นดาราหนังเล่นเรื่องสิบหกห้าวสิบเก้าเดือนทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือตอนนั้นกำลังจะเป็นรอบสื่อแล้วค่ะน้องอะกำลังจะพาครอบครัวไปดูหนัง ที่ตัวเอง เล่นแล้วปรากฏว่าน้องประสบอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุในที่นี้คือน้องขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วโดนคนเมาไปดูเรื่องรอบสื่ออืม ค่ะ ขับรถชน ชนท้ายแล้วน้องอะ อ่า
แรงอาการสาหัสน้องต้องผ่าตัดสมองแล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลยตั้งแต่สามเมษายนที่ผ่านมาจนวันนี้คือสิบแปดตุลาคมแล้วทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะประเด็นอยู่ตรงที่ว่าผู้หญิงที่เป็นคนเมาแล้วขับแล้วชนน้องอ่ะเที่ยวเมืองนอกใช่ไหมทุกวันนี้คือยังไม่รับผิดชอบไม่รับผิดชอบแล้วบอกให้แม่น้องไปฟ้องเอาแล้
เพิ่งไปเที่ยวเมืองนอกใช้ชีวิตหรูโชว์เงินเป็นฟ่อนอยู่เลยแต่ว่าไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำซึ่งคือเรื่องนี้คุณบุ๋มปนัดดาเป็นคนเป็นคนมาเล่าไว้เพราะว่าพี่บุ๋มเองก็อย่างที่บอกเขาก็ทำงานช่วยสังคมช่วยเหลืออะไรอยู่แล้ว เขาบอกคุณแม่น้องออฟโทรมาบอกว่าแม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ต้องดูแลลูกเพราะว่าลูกไม่รู้สึกตัวเลยแล้วเหมือนแบบลูกก็ต้องดูแลเตอืมอืมียงที่ดูแลผู้ป่วยที่บ้านก็ต้องยืมเข้ามาใช่แล้วก็ต้องอุตส่าห์วิ่งไปขึ้น ต้องไปยืมเข้ามา

ครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย ใหม่